แต่เรื่องนี้เนี่ยโอ้โหชาวบ้านชาวช่อง
นักท่องเที่ยวแถวนี้เขาก็ร้องสื่อมานะครับ

เพราะว่าอะไรโอ้กลางค่ำกลางคืนเนี่ยเห็นวัยรุ่นเนี่ย
มาขออภัย อุ้ยเซ็นเซอร์ใหม่อะ

นั่งซ้อนกันมีเพศสัมพันธ์กันโจ๋งครึ่มเลยนะคุณเด็กทั้งนั้นเลยนะครับ
อกจากนี้ยังมีเรื่องยาเสพติดเรื่องอะไรอีก

เพราะตรงนี้ริมหาดกระทิงลายที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
และมีสวนสาธารณะหาดกระทิงลาย
สวนสาธารณะเขาให้ไว้อะไรฮะพักผ่อนหย่อนใจ เดินเล่น พักผ่อนหย่อนใจ

พอมาเจอวิวแบบนี้โอ้โหอุจจาตานะฮะต้องปิดตาเลยนะฮะ
แล้วเราก็ต้องเซ็นเซอร์ดูสิคุณ ภาพนะ
เหตุการณ์ที่ถ่ายคลิปไว้ได้เกิดขึ้นตอนตีสองนะฮะ
ของวันที่เจ็ดมิถุนายนก็คือเมื่อวานนี้
ทีนี้คนที่ถ่ายไว้ได้บอกว่าผมมานั่งเล่นรับลมที่ริมชายหาด
ผมไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับกลุ่มวัยรุ่นที่เขามีอะไรกันนะ
แต่พอเห็นกลุ่มวัยรุ่นชายหญิงมากันประมาณ ห้าหก คน
หลังจากนั้นแยกเป็นคู่หลบตามใต้ต้นไม้มุมมืดโขดหิน
อายุก็ประมาณสักสิบแปดนะคุณถึงยี่สิบ
หลังจากนั้นก็นี่แหละครับอย่างที่เห็นเลย
มีเพศสัมพันธ์กันอย่างโจ๋งครึ่มไม่อายสายตาใคร
จนกระทั่งถ่ายคลิปไว้ได้คุณ
คิดดูว่าคนถ่ายคลิปไว้ได้เขาต้องโจ่งครึ่มขนาดไหน

ทีนี้เราก็ไปสอบถามพนักงานรักษาความปลอดภัย

ให้ข้อมูลบอกว่าช่วงที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่
มักจะเห็นเด็กวัยรุ่นมามั่วสุมกันเป็นประจำทุกคืนเลย
ตีสองมาแล้วถึงตีสี่โอ้โหเช้ามืดเลยนะครับ

บางรายบางกลุ่มมามั่วเซ็กกัน
กลายเป็นภาพชินตาไปแล้วเขาบอก
โอ้โห มันไม่ควรจะชินไหมภาพอะไรแบบนี้ ใช่ฮะ
คือเวลาดึกบริเวณนี้ก็จะมืดแล้วก็เงียบมาก
นานทีจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ
ขณะพวกผมอยู่เวรพวกผมเห็นวัยรุ่นมาเยอะ
บางทีก็ไม่รู้จะไปตักไปเตือนเขายังไงนะครับ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้มงวดในการกวดขันจับกลุ่ม
เพราะว่ามันเสียภาพลักษณ์เมืองท่องเที่ยวระดับโลก

ก็มีทุกคืนมากบ้างน้อยบ้าง

แล้วมีการสร้างที่แบบสวยมาก

สวยแล้วคุณรู้ไหมว่าไปทำแบบนี้
โจ่งขึ้นไม่โจ่งขึ้นเพราะร้านอาหารเพียบเลย

แต่คุณไม่ได้ไปตอนตีสองตีสาม

คือเราก็ลงพื้นที่ที่ชายหาดกระทิงลายแบบนี้อย่างที่คุณขวัญบอก
คือเป็นแหล่งพักผ่อนออกกำลังกาย
มีพุ่มไม้โขดหินเขาอุตส่าห์ประดับประดาษ

แต่มันก็มีบางจุดที่อาจจะมีต้นไม้บังไฟบ้างอะไรบ้างนะฮะ
ก็ช่วงเช้าช่วงกลางวันช่วงเย็น
ก็จะมีคนมาท่องเที่ยวรับลมชมวิวทะเลกันเยอะเลย
นั่งรับประทานอาหารแล้วก็มีร้านอาหารอย่างที่คุณบอกนะ
แต่ก็มีเห็นนะทีมข่าวของเราก็สอดส่องไป
ก็มีคู่รักเข้ามานั่งจับคู่กันก็โรแมนติกนะ

แต่กลางคืนอย่ามาโรแมนติกกันแบบนี้คือมันอนาจารย์
แล้วจุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่คนที่เขาชอบออกกำลังกาย
เขาจะมาทั้งวิ่งทั้งปั่นจักรยานเพียบไปหมด สาธารณะ
ส่วนนักข่าวของเราก็ชี้จุดนะบอกนี่แหละฮะจุดตรงนี้แหละ
โขดหินตรงนี้แหละตามคลิปเลย

เดี๋ยวให้หน่วยงานเขาเข้าไปดูแลจัดการหน่อยนะครับ